อนการทำเส้นขนมจีนแบบสดของร้านโกจ้อยกันไปแล้วคราวนี้ก็ได้เวลาไปลิ้มชิมรสชาติความอร่อยของขนมจีนกับน้ำยาหกอย่างกันบ้าง
แต่ละอย่างจะโดดเด่นและแตกต่างกันขนาดไหน
ให้คุณน็อตเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวกันแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมขนมจีนแล้วนะครับของร้านโกจ้อยนะครับร้านดังของจังหวัด
บีนะครับผมโอ้โหแต่ว่าเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนี่อันนี้ก็คือชุดนี่ชุดใหญ่ชุดกลางชุดเล็กยังไงครับเนี่ย ชุดรวมนะครับผมอันนี้ทานได้กี่คน สี่ท่านนะครับขนมจีนนี่กี่ เป็นชุดรวมของที่ร้านเลยนะคะ ประมาณสี่ท่านค่ะ
เขานิยมทานไก่ทอดกับขนมจีนนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองชิมก่อนแล้วกันนะครับ
เส้นจะยาวเลยนะคะ โอ้ยนี่เราเพิ่งทำเสร็จกันเลย
อืมขนมจีนเส้นสดมันก็จะเป็นกลิ่นแป้งแป้งเนอะจะไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวอะไรตรงนี้นะครับ
งั้นขออนุญาตชิมเป็นตัวหลักนะครับตัวนี้นะครับ
นี่เลยนะฮะ ส่วนไหนเขาก็ผสมกันเนอะ แกงไตปลาจะเผ็ดนิดนึง ค่ะ

เรียกว่ารสชาติจัดจ้าน ถูกใจคนใต้แน่นอน
ถูกใจคนภาคกลางเราด้วยนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
คือใส่เครื่องแบบเต็มเต็มเลยค่ะตัวเส้นเนี่ยนะครับมันมันมีความเหนียวนุ่มในตัวเนอะ
มันจะไม่เหมือนขนมจีนทั่วไปที่เราทานกัน ใช่ค่ะมันเป็นเส้นสดที่เรากดมันมาใหม่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก็จะมีความเหนียวในตัวด้วยเวลาเคี้ยวเวลาทานเข้าไปแล้วมันก็ได้อรรถรสในการทานมากยิ่งขึ้นนะครับ
คนใต้นิยมทานคู่กับไก่ทอดไก่ทอดแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือห่อหมกใช่ไหม

เขาจะทานร่วมกันทางร้านก็มีเสิร์ฟเหมือนกันใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยเอาตรงนี้เห็นด้วยตาก่อน
เป็นข้าวผักกระดองนะคะแล้วก็เป็นถั่วงอกแตงถั่วปกติ
แต่ตัวนี้เป็นตัวยำแตงกวามะละกอยำมะละกอแตงกวานะครับ
ส่วนนี้เป็นผักลวกกะทิผักลวกกะทินะฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแปลก
ซึ่งจะมีบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีเป็นเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นผลไม้ที่มันออกตรงต้นไม้
ใหญ่นะฮะซึ่งแม่ค้าก็จะเก็บมาขายพี่อ้อยโดยตรงเลยจะไม่ผ่านตลาด
มันก็เรียกว่าลูกหกซึ่งมันเป็นสายเดียวกับไอ้พวกสายพันธุมะเดือ
แต่เวลาทานนี่ต้องเช็ดตัวยางให้นิดนึงแล้วก็กัดแล้วมันจะกรอบ
ยางมันจะมียางออกมา แต่ว่าไม่เป็นไรมันจะมีประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นค่ะ
มันจะกรอบ แล้วมันจะแดงอยู่นิดนึง
เป็นแดงแดงอย่างนี้ ค่ะ อันนี้มีเฉพาะที่ภาคใต้เนอะ ค่ะ สวยเชียร์พอแกะเข้ามาข้างในสวยเชียร์นะครับผม
เมื่อกี้กัดเข้าไปมันก็จะรสชาติแบบเฝื่อนๆนิดนึง เหมือนคล้ายๆกินมะม่วงดิบ เฝื่อนๆในตรง
ใกล้ใกล้มะม่วงดิบรสชาติใกล้เคียงมะม่วงดิบนะฮะ
อ่านี่ผักละผัก หายากนิดนึงตัวนี้ผักทางใต้โดยทั่วไปอะค่ะ.
มีอะไรบ้างครับ มีไข่ต้มมีตัวที่ลูกค้าถามกันบ่อยก็คือ
ตัวนี้นะคะอร่อยมากแต่ตัวตัวยอดนิยมของทางใต้ก็คือยอดมันปู
นะคะยอดมันปูตัวนี้ ค่ะ ใช่ค่ะทางใต้ส่วนทั่วไปก็หลากหลาย อ่าตัวนี้นี่ครับ มีเฉพาะที่ใต้เท่านั้นเนอะ

อนาคตเราจะขยับขยายสาขาเพิ่มเติมอีกไหม
คิดว่าคงไม่อะค่ะเฉพาะในจังหวัดกระบี่เท่านั้นนะคะ
มีแฟรนไชส์จะขอแต่ว่าทางเรา

แล้วก็เลยเน้นในจังหวัดกะบี่เท่านั้นเอง
แล้วก็มีการส่งส่งตามสายการบินต่าง

วิธีการส่งของเรา อ่าเราจะแพ็คใส่ถุงแล้วหิ้วขึ้นไปบนเครื่องได้เลยอะค่ะ อ๋อ
อยู่ด้วยอ๋อโอเคอย่างนี้สะดวกสบายไปที่สนามบินจังหวัดกระบี่
คือเรายึดสนามบินเป็นหลักนะคะออกจากสนามบินเลี้ยวซ้ายมาประมาณสามกิโลนะคะ
แล้วก็เข้าซอยธนาคารกสิกรไทยหรือธนาคารกรุงเทพนะคะเข้าได้ทั้งสองซอยนะคะ
ขับมาวนมาขับเรื่อยนะคะเลี้ยวซ้ายซอยแรกนะคะก็จะเจอร้านปักหลักอยู่เลย

ที่สาขาหลักจะเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
โมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
ส่วนสาขาที่สองในตัวเมืองอยู่ถนนมหาราชเยื้องห้างโวกเปิดบ่ายโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อันนั้นเปิดสายเนอะค่ะมีวันหยุดไหมครับ

เดินทางมาจังหวัดกะบีนะครับก็แนะนำนะครับให้มาทานร้านขนมจีนโกจ้อยนะครับ

ถ้าดูรายการจบปุ๊บจะตีตัวล่องใต้มาชิมรสชาติขนมจีนร้านโกจ้อยน้ำบัดนาว
หรือจะเปิดแอปสั่งอาหารก็ดูจะไม่ไหว
เอาเป็นว่าเรามาเข้าครัวปรุงเมนูเส้นง่าย
ไปพร้อมกับเชฟฟังและพี่น็อตก็แล้วกันนะคะ

นี่ไม่ใช่แมนธรรมดานะพี่มันเป็นใบชะพลูพี่
ที่ผมจะเอามาใส่ในขนมจีนแกงคั่วหอยแครงให้พี่

ใครก็กินก้านชะพูกันก็กินไป
ก่อนอื่นนะครับเราต้องล้างหอยก่อนพี่

ก็ล้างน้ำธรรมดาแล้วก็ใส่เหมือนใส่ตะกร้าเนี่ยครับ

แต่ว่าน้ำที่สามเนี่ยนะต้องแช่

ประมาณหนึ่งสองช้อนโต๊ะให้คลายโคนกับคลายพวกทรายออกมาครับ

เราก็ใส่หอยแคลงเข้าไปใช่ไหม
แล้วใส่น้ำส้มสายชูสักหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะจะ
ช่วยทำให้เนื้อของหอยแครงเนี่ยหวานขึ้นด้วย อือฮึ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแกงกันครับก็ผัดเครื่องแกงนะครับให้หอมก่อน เคล็ดลับทุกครั้งนะครับของการผัดเครื่องแกงก็คือต้องเอาเครื่องแกงไปผัดกับน้ำมันก่อนเนอะ

ครับเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มความเข้มข้นหอนมันนะครับ

ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารอิตาเลียน

และพิเศษยิ่งขึ้นนะครับนี่เลย
เพียงแค่เปิดฝาก็ใช้งานได้แล้ว
เรียกว่าใช้ง่ายสะดวกสบายแถมใส่
และทำให้รสชาติอาหารนะครับกลมกล่อมมีมิติมากขึ้น

เราก็จะใส่หอยที่เมื่อกี้เราลวกไว้แล้วก็แกะออกมาแต่เนื้อแล้วนะ

ไป ใส่มาเลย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
เข้มข้นกลมกล่อมจริงด้วยครับ
โอเคครับเราก็ใส่หอยที่เมื่อกี้เราลวกไว้แล้วก็แกะออกมาจากเนื้อแล้วนะครับ
สัมผัสที่นวลเนียนด้วยนะครับ ทานแล้วนะครับ
โอเคครับเราก็ใส่หอยที่เมื่อกี้เราลวกไว้แล้วก็แกะออกมาจากเนื้อแล้วนะครับ
โอเคครับเราก็ใส่หอยที่เมื่อกี้เราลวกไวแล้วก็แกะออกมาจากเนื้อแล้วนะครับ

อื้อหือเชฟครับเค่มข้นกลมกล่อมจริงด้วยครับเชฟครับเค่มข้นกลมกล่อมจริงด้วยครับเชฟครับ